คุณผู้ชมเรื่องนี้ก็กลายมาเป็นดราม่าในโลกโซเชียลเหมือนกันค่ะ
ร้านชาบูชื่อดังแถวบางพลัด

ลูกค้าที่ไปกินร้านชาบูเนี่ย

แล้วประโยคที่เขาเขียนไว้ในโพสต์นี่แหละ

ใช่ค่ะกรณีเนื้อขาวมากมั้งแบบนี้
แล้วมันก็เลยกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์
ว่าอ้าวทำไมโพสต์แบบนี้
แล้วมีคนไปคอมเมนต์เชิงคุกคามทางเพศ
มันกลายเป็นเรื่องแบบสองแง่สามงามนะ

เนื้อของไอ้หมูหรือเนื้อที่เป็นชาบู
หรือว่าเนื้อของน้องนักเรียน

เป็นลูกค้าก็คือเป็นน้องนักเรียนหญิงนี่แหละ

แล้วทางร้านก็เอาภาพมาโพสต์ลงในเพจของร้าน
คอมเมนต์เนี่ยเขาก็ไปเม้นต์กันทำนอง
เหมือนกับเป็นการคุกคามทางเพศนักเรียนหญิงนี่แหละ

ชาวเน็ตคนอื่นเห็นแล้วก็แคปมา
แล้วก็มาโพสต์บอกว่าทำแบบนี้มันไม่ถูกนะ
แล้วก็กลายเป็นทัวร์ลงร้านค่ะ
ในที่สุดร้านเนี่ยต้องลบภาพนี้ไป
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะร้านก็เลยมาโพสต์ข้อความขอโทษนะ
ขอบคุณขอโทษลูกค้าเป็นอย่างสูง
ทางร้านไม่ได้ต้องการประจานหรือว่ามีเจตนาไม่ให้เกียรติลูกค้าแต่อย่างใดนะ
ตอนนี้ทางร้านได้ดำเนินการลบภาพนี้แล้ว
แล้วก็ขอโทษคุณลูกค้าไปแล้วเบื้องต้น
คนที่กระทำความผิดเรียบร้อยแล้ว
และทางร้านก็ขออภัยคุณลูกค้าทุกท่านที่อยู่ในรูป
ที่ทำให้ท่านต้องเสื่อมเสียชื่อเสียง
ทางร้านขอยอมรับผิดในการกระทำครั้งนี้แต่เพียงผู้เดียว
แล้วร้านก็บอกว่าจะเพิ่มการสอดส่องดูแลเพจ
ให้มีคุณภาพมากขึ้นต่อไป
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมวัยรุ่น

เขาก็โพสต์นี่ผมขอโทษ
ก็มาโพสต์ขอโทษที่เพจร้านด้วยเหมือนกันนะคะ

เพราะว่ามีการตั้งคำถามในโลกโซเชียลอีก

ก็มาตอบโต้ชาวเน็ตในเรื่องนี้เนี่ยนะคะ

ที่ไปผสมโรงแต่กลายเป็นว่าเหมารวมไปทั้งร้าน
เรื่องคุกคามอะมันผิดก็จริงแต่สุดท้ายเนี่ย
คือถ้าเกิดว่าร้านเจ๊งจะอยู่ยังไง
เขาก็ถามเขาก็ถามกลับในมุมนี้
ทีนี้น้องนักเรียนหญิงหนึ่งในนักเรียนหญิงผู้เสียหาย
เล่าให้กับทีมข่าวฟังนะคะทีมข่าวติดต่อไปได้
ซึ่งน้องเขาก็บอกว่าร้านนี้มันก็เป็นร้านดังประมาณนึง
แหละพี่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเรียนนักศึกษาแถวนั้น
ภาพนี้ถ่ายกันไว้ตั้งแต่ หก มกราคม หกสาม
แต่ว่าหนูเนี่ยเพิ่งมาเห็นคอมเมนต์เชิงคุกคามทางเพศไม่กี่วันที่ผ่านมา

นี่ขนาดพวกเราใส่ชุดนักเรียนไปเนี่ยยังโดนขนาดนี้
เรื่องแบบนี้มันไม่สมควรจะเกิดขึ้นกับใครทั้งนั้น

ฟ้องอาจารย์แล้วบอกคุณครูขาหนูโดนขนาดนี้
แล้วก็แคปรูปที่ในร้านมีคอมเมนต์

คือพวกหนูโดนคุกคามแบบนี้เลยค่ะ
ทีนี้นักข่าวเราก็ถามน้องคือร้านนี้มันก็อยู่ใกล้สถาบันของน้อง
พอมันเกิดเรื่องราวแบบนี้จะไปใช้บริการไหม

แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเมื่อตอนสิบโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเรื่องมันไม่จบเพราะอะไร
น้องกลุ่มนี้เขาไปแจ้งความเลยนะ
ข้อหามินประมาทก็ไปแจ้งที่สอนอบางพลัด
อันนี้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เรื่องแบบนี้สำคัญเนาะเวลาที่จะโพสต์อะไรลงในโลกโซเชียลเนี่ย

บางครั้งมันก็เป็นกลยุทธ์ทางการตลาดเป็นการสร้างสีสัน

ถ่ายรูปลูกค้าลงไปในโลกโซเชียลอะไรก็ต้องขออนุญาตลูกค้าด้วย
ยิ่งไปแคปชั่นอะไรแบบนี้มันสองแง่สามงามฮะ